ปัญหาหลักนะครับอย่างที่เราทราบกันในซีเกมครั้งนี้ก็คือเรื่องของระบบการสัญจรการเดินทางการจัดโปรแกรมการซ้อมให้กับบรรดาทีมต่างๆที่เราได้เห็นแล้วที่วอลเลย์บอลได้พูดไปนะครับ
แม้ว่าการแข่งขันกีฬาซีเกมส์ครั้งที่ ยี่สิบเก้า จะเริ่มมาได้ระยะหนึ่งแล้ว

ไม่สามารถใช้สำหรับเช็คผลการแข่งขันได้ เหมือนดังเช่นการแข่งขันครั้งอื่นๆ ทำให้การรายงานหรือตรวจสอบผลค่อนข้างยาก
แม้แต่สื่อในประเทศเองก็ตีพิมพ์บทความหลายฉบับของระบบเว็บไซต์ หนังสือพิมพ์ดังอย่างมาเลเมลตีความบทความย่ำแย่ของการรายงานผลของฝ่ายจัดการแข่งขัน
โดยเล่าเหตุการณ์หนึ่งว่าผู้เขียนนั้นต้องการสอบถามผลการแข่งขันกีฬาโบลิ่งกับฝ่ายจัดการแข่งขัน แต่กลับได้รับคำตอบว่าเจ้าหน้าที่ขอรับประทานอาหารก่อน
จากนั้นพอเจ้าหน้าที่คนนั้นกลับมาหลังจากผ่านไป สามสิบ นาที ก็บอกให้เข้าไปเช็คในเว็บเอง ซึ่งเว็บนั้นก็ไม่สามารถใช้การได้อยู่ดี
เว็บไซต์อย่างเป็นทางการของการแข่งขันกีฬาซีเกมส์ครั้งนี้ครับไม่อัปเดตผลการแข่งขันนับตั้งแต่เปิดการแข่งขันมาเลยนะครับ
ทำให้วิธีการที่จะเช็คผลการแข่งขันสำหรับสื่อมวลชนที่ต้องการรายงานข่าวทำได้ยากมากๆครับ
วิธีการที่ดีที่สุดครับคือการโทรหาผู้สื่อข่าวที่เดินทางไปที่สนามหรือโทรหาทีมโดยตรงจะทราบผลการแข่งขันได้เร็วที่สุดครับ

เลย ผู้สื่อข่าวไทยเองก็ประ

ก็ทำให้การสื่อสารให้มวลชนได้รับทราบนั้นผิดไปด้วย

ก็คือเว็บไซต์อย่างเป็นทางการที่เจ้าภาพทำไว้ให้
ก็ไม่ได้ช่วยอะไรเกี่ยวกับรายงานผลเลยนะครับ
ในส่วนของนักกีฬาไทยเนี่ยเรื่องโปรแกรมการแข่งขัน
ผลการแข่งขันผู้สื่อข่าวต้องเช็คเองทั้งหมดทางโทรศัพท์
หรือไม่ก็เช็คกับคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยนะครับ
ซึ่งเรื่องนี้มันก็เป็นเรื่องใหญ่เหมือนกัน
สำหรับผู้สื่อข่าวหลายชาตินะครับ

ในศูนย์เพชรเซ็นเตอร์ที่ไมเทค
คือทุกคนก็ใส่หัว
จากนี้เจ้าภาพจะมีวิธีการจัดการปัญหาให้สื่อมวลชน
ตลอดเวลาที่เหลืออยู่ของกีฬาซีเกมส์อย่างไร
ก็คงจะต้องติดตามกันแหละครับ